พาคุณผู้ชมไปดูคดีที่เกิดที่หนองคายต้องบอกว่าความเสียดายเป็นเหตุ
คือตำรวจเขาไปบุคคลสุ่มตรวจยาบ้า
วัยรุ่นจะชอบไปมั่วเสพยากันท้ายหมู่บ้านวัยรุ่นอยู่ไหมอยู่ค่ะ
แต่ว่าพอตำรวจไปก็วิ่งแตกกระเจิงหนีหายกันไป
ตำรวจไปเจอกุญแจรถกระบะตกอยู่คันนึงมีรถอยู่ด้วย
ก็อะขับกลับโรงพักเลย เจ้าของเสียดายไม่ได้เสียดายรถนะคะ
เสียดายยาบ้าที่ซ่อนอยู่ในรถก็เลยนำเอกสารการเป็นเจ้าของรถเนี่ย
ไปขอรถคืนกับตำรวจโดนจับเรียบร้อยเลยนะคะ
นายพงศ์อนันต์มั่นคงชาวบ้านตำบลพลสว่างอำเภอเมืองหนองคาย
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าหกสิบเจ็ดเมตร
ก็ถูกจับแล้วก็ถูกนำตัวมาแถลงข่าวค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยจันโทภาสผู้กำกับการสพเมืองหนองคาย
เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเขาก็ไปออกตรวจสอบ
เหตุวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาบ้าท้ายหมู่บ้านที่บ้านนาเพียง
ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคาย
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งหนีเตลิศไป
ตำรวจเจอกุญแจรถกระบะคันนี้ตกอยู่

เอาเอกสารมาขอรับรถคืน
ที่ถูกจับได้เพราะว่าตอนนี้เสียดายยาจากรถนะครับ

คิดว่าตำรวจคงไม่ไปค้น คงให้คืนเฉย
ก็เลยถูกจับได้
นายพงศ์อนันต์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรับสารภาพ
แต่โดยดีนะคะว่าตัวเองมีอาชีพตระเวนขายที่นอน

ล่าสุดยาบ้าล็อตนี้เนี่ยซื้อมาจากจังหวัดเลยค่ะ
ซึ่งตอนที่ตำรวจเข้าตรวจค้นท้ายหมู่บ้าน
ตัวเองกับเพื่อนตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีตำรวจ
พอรู้ว่ารถเนี่ยถูกเอาไปไว้ที่โรงพักแล้ว

เพราะอย่างที่บอกซ่อนยาบ้าเอาไว้ในรถ

ก็กะว่าเอาเอกสารหลักฐานไปแสดงให้เห็นว่า

ก็ให้ค่ะให้คืนพร้อมโทษด้วยนะคะ